เล่นเป็นสามีคุณแพทย์ในเรื่องนะคะ
ก็มาถามถ่ายถึงวินาทีที่คุกเข่าขอเจ้าจ๋าแต่งงาน

หนาวขนาดไหนก็หวานขนาดนั้นแหละค่ะ
ไปฟังสัมภาษณ์คุณจิ๊บวัสสุเลยค่ะ
เป็นเวลาที่เราก็เราก็ตื่นเต้นนะ
ถึงแม้ว่าเราจะเป็นวัยรุ่นแล้วก็ตามที

แล้วก็ น้ำตาไหล

แล้วอากาศมันก็หนาวมากนะครับประมาณสี่องศา

ก็พูดกับเขาบอกว่าแสดงออกให้เห็นเนี่ย
บางทีมันไม่ต้องพูดอะไรหรอก ครับครับ